มาดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้แพ้อินเดียไปหนึ่งประตูต่อสี่ในการลงสนาม
นัดแรกของรอบแรกศึกเอเชียนคลับนะครับ
ทำให้มิโลวานรายวัชถูกปลดออกจากการเป็นเฮสโค้ชของฟุตบอลทีมชาติไทย
นับจากนี้เป็นต้นไปอนาคตของฟุตบอลทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไร
ติดตามจากรายงานครับ กระแสฟุตบอลไทยกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง เมื่อสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยปลดมิลวาน ลายวัฒน์ออกจากตำแหน่งผู้ฝึกสอน หลังจบ
กมแพ้อินเดีย หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า สถานการณ์ของรายวัฒน์เริ่มตึงเครียดมาตั้งแต่ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบแปด รอบรองชนะเลิศ นัดที่พบมาเลเซีย มือสกอร์รวม สอง นัด
เสมอสองประตูต่อสองต้องตกรอบด้วยกฎประตูทีมเยือน
สร้างความผิดหวังให้แฟนฟุตบอลชาวไทย
เนื่องจากแท็กติกการเล่นที่เน้นเกมรับมากเกินไป
เพราะเป็นการเจอทีมคู่แข่งในระดับอาเซียน
กระแสเรียกร้องให้ปลดรายวัฒน์เริ่มขึ้นตั้งแต่ตอนนั้น
ซึ่งพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในเอเชียนคลับ สองพัน

ถึงแม้ผลการแข่งขันในซูซูกิครับ
ไม่ใช่เครื่องชี้วัด
หรือประเมินผลการทำงานของโค้ชและทีมงานก็จริง
แต่ผลการแข่งขันหรือผลงานในเอเชียนคลับ
จะเป็นเครื่องชี้วัด
และนำไปสู่การพิจารณา

เพราะว่าสัญญาของโค้ชรายวัชและทีมงาน
จะสิ้นสุดในเดือนพฤษภาคมที่ที่จะถึงในปีหน้าครับ

เมื่อบิ๊กออสพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

ต้องพาทีมผ่านเข้าสู่รอบสองเท่านั้น

ดูเหมือนจะเริ่มมาตั้งแต่ซูซูกิครับ

เพราะได้สามซุปเปอร์สตาร์จากเจลีก

ธีรสินแดงดาและธีรทรบุญมาทัน
ทำให้รายการนี้ทีมชาติไทยดูแข็งแกร่ง
แฟนฟุตบอลไทยคาดหวังมากขึ้นกว่าเดิม

และการเล่นเกมลุกที่มากกว่าเกมรับ
ผู้เล่นคนแรกก่อนเกมพบอินเดีย

ธีรสินแดงดายืนเป็นหน้าเป้า

สุประชัยใจเด็ดชนะทิพย์สงกระสิน

ก่อนจบ เก้าสิบ นาทีไทยแพ้อินเดีย หนึ่งต่อ
เป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบสาม ปี
สร้างความผิดหวังให้แฟนฟุตบอลไทย

ตัดสินใจปลดรายวัฒน์ออกจากตำแหน่ง
รวมระยะเวลาคุมทีม หนึ่ง ปี แปด เดือน
กระแสเรียกร้องให้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
กลับมาคุมทีมชาติไทยอีกครั้ง
โดยโค้ชซิโก้ตอบเพียงว่า

แต่วันนี้เนี่ยพี่โก้คงเข้าไป

ก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก
เพราะว่าฟุตบอลมันก็ต้องเดินไปข้างหน้า

แล้วถามว่าจะกลับมาไหม
พี่ว่าเมื่อถึงเวลา
เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวทุกคนก็คงรู้เองหรอก
ท้ายที่สุดแล้วฟุตบอลไทยจะเลือกใช้โค้ชชาวไทย

คงไม่สำคัญเท่ากับแฟนฟุตบอลไทย

ให้กำลังใจนักเตะไทยไปตลอดเวลา
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน